คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้เราเคยได้ติดตามอาการป่วยของอดีตนางเอกชื่อดัง
พี่นิ้งกุลสตรีหรือว่าชื่อใหม่ของเขาเนี่ยต้องจำดีเลย
นิชยานัทนั่นเองนะคะหรือว่าพี่นิ้งนะคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าสีหน้าสีตาสดใสขึ้น
อาการป่วยของพี่นิ้งก็ดีขึ้นดีวันดีคืนเลยค่ะ
นิ้งก็เลยอัดคลิปนะคะบอกเล่าประสบการณ์การป่วย

ก่อนหน้านี้ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนานเกือบปีเลยนะฮะ

เห็นสีหน้าสีตาที่สดชื่นของพี่นิ้งแบบนี้
แฟนที่เคยติดตามผลงานพี่นิ้งบอกเลยว่าเบาใจแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ
ที่เห็นพี่นิ้งกลับมาสดใสเหมือนเดิมค่ะ
พี่นิ้งอัดคลิปนะคะความยาวเกือบสี่นาทีเลยค่ะ
แอปพลิเคชันในติ๊กต๊อกชื่อว่า
เล่าประสบการณ์ที่ตัวเองป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องค่ะ
ไม่สร้างเกล็ดเลือดต้องทำการรักษาด้วยการทำเคมีบำบัดนั่นเองนะคะ
แต่จนถึงวันนี้ค่ะพี่นิ้งก็ผ่านมาได้
นิ้งก็เลยตั้งใจอัดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ
เพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกคน
รวมไปถึงคนที่ต้องดูแลใกล้ชิดกับผู้ป่วยด้วย
ไปฟังเสียงเพราะๆของพี่นิ้งกันหน่อยค่ะ ในช่วง ให้เคมีบำบัด ครั้งแรกนะคะก็มีโรคแทรกซ้อนขึ้นมา ต้องเข้า ไอ ซี ยู เกือบเดือน นอนติดเตียงเกือบปีครั้ง
ลำตัวก็เจาะนะคะข้างปอดเพื่อเดรนน้ำเสียออก หัวก็โลนมาก แต่ก็ไม่อายนะคะ เดินยิ้มชูสองนิ้ว
ก็อยากบอกทุกคน ว่า ให้ต่อสู้ กับโรค

อดทนรักตัวเองให้มาก
ขอบคุณตัวเองที่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาทุกวัน
คนที่เจ็บมากที่สุดเนี่ยคือคนที่อยู่ข้างของเรานะคะ
คือฟังน้ำเสียงแล้วสดใสมากขึ้นนะคะ
นิ้งบอกแหละตัวเองป่วยอยู่ก็จริง
ใจก็ป่วยกายก็ป่วยแต่พอหันไปเห็นรอบ
คนที่รักเธอเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเธอก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็ต้องสู้สิสู้
เพื่อจะได้ตื่นมาเพื่อเจอกับคนที่รักอีกครั้งนั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่นิ้งและครอบครัวพี่นิ้งด้วยนะคุณผู้ชมนะ